ปีมาแล้วกับคดีสะเทือนขวัญสังคมไทย
ฆาตกรที่สร้างความหวาดกลัวให้กับอาชีพคนขับรถรับจ้าง

ก่อนปล่อยให้ตายอย่างสุดแสนทรมาน
ความจริงอันน่าสะพรึงเปิดเผยสู่สาธารณชนเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพัน
เมื่อตำรวจกองปราบร่วมกับมูลนิธิกระจกเงา พยายามตามหาคนหาย
จนไปสืบรู้พฤติกรรมเฮี่ยมของฆาตกรรายหนึ่ง
โดยมักจะว่าจ้างคนขับรถเดินทางไปที่ต่างๆโดยเฉพาะจังหวัดในแถบภาคใต้
จากนั้นคนขับรถก็หายตัวไปอย่างปริศนา จนญาติญาติต่างร้อนใจ เชื่อว่าถูกฆาตกรรม
และมันก็เป็นเช่นนั้นเพราะมีคนใจชั่ววางแผนชิงทรัพย์ด้วยวิธีการวางยาพิษ
แต่ก็มีคนรอดมาได้ โดยเบาะแสของผู้รอดชีวิต ทำให้ตำรวจเร่งแกะรอย
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในที่สุดก็ตามรวบไอ้โหดรายนี้ได้ที่ห้องพักในอพาร์ตเมนต์ไม่มีชื่อ
ในตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมชายใจทมิฬรายนี้คือ
นายนิรุตหรือจำลองสอนคำหารชาวบ้านที่มีพื้นเพอยู่ในตำบลทุ่งตำเสาจังหวัดสงขลา
สิ่งที่ทำให้ตำรวจและสังคมตกตะลึงคือคำสารภาพและพฤติการที่ลงมือ
ด้วยการวางยาพิษทำร้ายผู้คนมาแล้วเก้าคดี
มีผู้เสียชีวิตห้าศพ อีกหนึ่งคนหายสาบสูญ รอดตายสามคน
พฤติการเฮี่ยมของนายนิรุธเมื่อแวะปั๊มน้ำมันจะแอบเอายาพิษ
ซึ่งก็คือยาฆ่าแมลงที่พกติดตัวมาใส่ลงไปในกาแฟให้คนขับรถดื่ม
โชเฟอร์ดื่มกาแฟพิษเข้าไปแล้วก็จะเกิดอาการหมดสติ
จากนั้นก็ลากเอาร่างไร้สติไปทิ้งตามป่าหรือในที่เปลี่ยว
ปล่อยให้ค่อยตายอย่างทรมาน แต่บางคนก็รอดมาได้
สาเหตุที่เอโหดฆาตกรเลือดเย็นผู้นี้เลือกใช้ยาฆ่าแมลง
เพราะเคยเป็นเกษตรกรมาก่อนค่อนข้างเชี่ยวชาญในการใช้สารพิษประเภทนี้
ส่วนวิธีการลงมือวางยาพิษ เพราะคิดว่าสะดวก รวดเร็ว และง่ายต่อการชิงทรัพย์
คนที่เสียชีวิต ส่วนใหญ่จะดื่มกาแฟปริมาณมากหรือดื่มจนหมด
เหยื่อสองรายที่รอดชีวิตบอกกับตำรวจว่าโชคดีที่ไม่ตาย
ส่วนอีกหนึ่งคนที่รอดคือนายเจริญดาราน้อยโชคดีกว่าคนอื่น
เพราะนายนิรุธเลือกใช้ยานอนหลับ แต่นายเจริญยังไหวพริบดี
เมื่อเขาใกล้สิ้นสติเขาไล่นิรุธลงจากรถก่อน
คนที่หายสาบสูญนั้นนายนิรุตให้การว่า จำไม่ได้ว่านำร่างไปทิ้งที่ไหน
เพราะเวลานั้นเป็นช่วงตกดึก เมื่อนำร่างไร้สติไปทิ้งแล้ว

สำหรับทรัพย์สินที่ได้อย่างรถกระบะ จะนำไปขายให้แก๊งขโมยรถในราคา ห้าหมื่น บาท
เมื่อได้เงินก็เอามาใช้จ่าย
พันตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรี รองผู้บังคับการกองปราบปรามในขณะนั้นเผยว่า
จากการตรวจสอบสภาวะจิตใจทางตำรวจเชื่อว่าเขาไม่ใช่คนไข้โรคจิต
แต่สาเหตุที่ทำให้ลงมืออย่างเหี้ยมโหดและต่อเนื่องนั้นเพราะแค่ต้องการทรัพย์
ขณะเดียวกันเคยมีนักจิตวิทยาวิเคราะห์พฤติกรรมนายนิรุตว่า ไม่เข้าข่ายโรคจิตเพราะคนโรคจิตไม่สามารถวางแผนอะไรได้
แต่อาจเข้าข่ายในลักษณะจิตเวช เรียกว่า โซซิโอแพทิก หรืออาฆาตสังคม
คนกลุ่มนี้มักมีปัญหาในวัยเด็ก ส่วนมากจะเป็นผู้ถูกกระทำโดยไม่มีทางต่อสู้
ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายจิตใจจนกลายเป็นคนที่มีบุคลิกแปรปรวน
สำหรับนายนิรุธนั้นหลังถูกตำรวจควบคุมตัวได้ไม่นาน เขาก็ได้ก่ออัตวินิบาตกรรม
ในห้องขังสถานีตำรวจภูธรคลองวาน เรียกว่าคดีจบลงไปโดยปริยาย
แต่สิ่งที่ต้องพึงระวังคือคนในสังคมมีทั้งคนดีและคนชั่ว
รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง
อย่าประมาท เพราะโจร ฆาตกร หรือมิจฉาชีพ จะลงมือทำชั่วทันทีที่มีโอกาส